มีคนร้ายเอามีดไปฟันคอนักท่องเที่ยว
เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี
พร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและแพทย์เวรไปตรวจสอบชาวต่างชาติถูกฟันเสียชีวิต
และมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสาหัสหนึ่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักซอยศรีลังกาตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
เกือบตีสี่แล้วอะค่ะตี สามห้าสิบห้านาทีอะค่ะ อ๋อ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นลักษณะจุดที่เกิดเหตุนี่เป็นบ้านพักติดติดกันหลายหลังอะนะคะ
บ้านพักเลขที่สองร้อยสามสิบหกทับสองพบศพนายมาคุสจรอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นชาวอังกฤษถูกฟันที่คอเกือบขาดค่ะ
คว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นชาวอังกฤษเหมือนกัน
ชื่อว่าในชอนเควินอายุห้าสิบห้าปีถูกฟันได้รับบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ไปพบมีดเคียวหนึ่งเล่มรองเท้าหนึ่งคู่ของผู้ก่อเหตุ
เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะสองอย่างนี้ทีนี้ไปสอบถามเพื่อนบ้าน
ทราบว่าผู้ตายกับเพื่อนนั่งดื่มเบียร์อยู่บริเวณหน้าบ้านพัก
แล้วช่วงนั้นเปิดเพลงเสียงดังจนดึกเลยคนร้ายอันนี้เป็นการคาดการณ์ของเพื่อนบ้านน่ะนะคะ
คนร้ายน่าจะรำคาญเลยเข้ามาก่อเหตุค่ะ ฟังจากแฟนแฟนคนตายที่เขาพูดเราก็คือนั่งนั่งกินกันอยู่ นั่งกินอยู่แล้วก็น่าครับแล้วไงต่อ
จะดึกครับแล้วน่าจะเปิดเพลงกันเสียงดัง คือทางทางทางคนฟันเลยไม่พอใจมั้ง สองคนครับ อีกคนหนึ่งฟื้นแล้ว คนที่อยู่ห้องไอซียูฟื้นแล้ว อีกคนหนึ่งเสียชีวิตครับ มีคนเจ็บกี่คนครับ อีกคนหนึ่งเสีย เรื่องนี้เป็นยังไง หลังจากเกิดเหตุแล้ว

ออกติดตามตัวคนร้ายทันที
ล่าสุดไปควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วนะคะ
เป็นผู้ชายไทยอายุประมาณยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าปี
พักอาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุค่ะ

เบื้องต้นพบว่ามีประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวช

ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรีค่ะ
ใช่ค่ะทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ปรากฏว่าไปพบเจอกับแฟนสาวของชาวอังกฤษคนนี้แหละค่ะ

ชื่อว่าคุณปรานีสุทธาอายุสามสิบสองปี
เธอก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้

ตัวเธอกับแฟนเนี่ยก็ไปทานข้าวอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งนะคะ
จากนั้นสักสี่ทุ่มกลับมาที่บ้านพัก
แล้วแฟนเธอเนี่ยก็ออกมานั่งดื่มเบียร์กับเพื่อน
เพื่อนที่พูดถึงก็คือคนที่ถูกฟันคอเสียชีวิตนั่นแหละ
แต่ตัวเองเนี่ยรีบเข้านอน
เพราะว่าตอนเช้าเธอต้องตื่นไปทำงาน
เธอก็เลยไม่ได้ออกมานั่งสังสรรค์ด้วยนะคะ

ประมาณเที่ยงคืนหนูลุกมาเข้าห้องน้ำ

แล้วหนูก็หลับไปอีกรอบนึงแล้วก็ได้ยินเสียงอีกที

ไม่ได้ยินอะไรเลยเพราะว่าหนูปิดปิดประตูในห้องอะค่ะคือปิดบานเกตหน้าต่าง ใช่ใช่ค่ะก็คือเลยไม่ได้ยินอะไรเลยพอออกไป ข้างในอีกที แฟนเรากับเพื่อนเขาเป็นนิสัยเป็นยังไงบ้างครับ
นิสัยดีค่ะไม่ไม่นี่ค่ะไม่ไม่ไม่ค่อยโวยวายไม่อะไร
ค่ะนิสัยดีคือไม่ค่อยมีเรื่องกับใครอะค่ะ

ตอนนี้มีมีเจ็บสมองค่ะ

ทีนี้เจ้าของบ้านพักที่ให้เช่าตรงนี้

จริงก็คือไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ด้วย
ทราบแต่เพียงแค่ว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ยน่าจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า โดยมี ค่ะ
ไปฉีดวัคซีนเนี่ยมาเมื่อวานด้วยเป็นวัคซีนป้องกันโควิดอะแล้วอาจจะเป็นไปได้

เขาคาดการณ์แบบนี้ว่าต้องการพักผ่อน

พอได้ยินเสียงเพลงเปิดดังคนกำลังสังสรรค์กัน

เขาก็ต้องอยู่ที่อื่นแหละอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก

ทางเจ้าหน้าที่เองก็เลยมีการส่งศพผู้ตาย

ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยที่ทราบแล้วตอนนี้
ก็คือเป็นชายเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปี

และที่สำคัญก็คือมีประวัติเป็น

ศาลเนี่ยอนุมัติออกหมายจับแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลย
ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมรวบรวมพยานหลักฐาน

ก็จะต้องมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปละค่ะ